ในฐานะทูตพิเศษในการพูดคุย
จีนใต้ระหว่างฟิลิปปินส์กับจีน
ก็ได้ประกาศอนุญาตให้มีการเคลื่อนย้าย

มากอสมาฝังไว้ยังสู่สารวีรบุรุษ
โดยประธานพิธีดูเตอร์เต้แถลงนะครับว่า
อดีตประธานาธิบดีมากอสมีคุณสมบัติเหมาะสม

ทั้งยังเปิดเผยนะครับว่าตัวเองเคยลงคะแนน
ให้กับอดีตประธานธิบดีมากอส

คณะรัฐมนตรีของนายมากอสด้วย
ขณะที่โฆษกองทัพฟิลิปปินส์เปิดเผย

เพื่อเลือกหลุมฝังศพและเตรียมการต่างแล้ว
การอนุญาตให้ย้ายศพอดีตประธานธิบดีมากอส

จะไม่ห้ามหากมีการประท้วง
ระหว่างการเคลื่อนย้ายศพของมากอส
ตราบเท่าที่การประท้วงไม่ไปกระทบการจราจร
ส่วนในเรื่องปัญหาข้อพิพาททะเลจีนใต้

เป็นทูตพิเศษเดินทางไปยังฮ่องกง

ลิปปินส์กับจีนที่ตึงเครียด
จากการอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนในทะเลจีนใต้
แล้วก็เพื่อปูทางไปสู่การเจรจา
อย่างเป็นทางการระหว่างสองประเทศ
ในการเจรจาปัญหาข้อพิพาททะเลจีนใต้
แต่เป็นตัวกลางลดความตึงเครียด
และสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรระหว่างสองประเทศครับ